เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยค่ะที่บอกว่าเขาทำทำสถิติใช่ไหม

เมื่อคืนนี้ที่ถนนข้าวเหนียวเอาเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศเนี่ยโอ้โหเขาบอกคนไปเยอะมากเลยนะ ใช่ครับ
ทุกคนยกมือเฮ่ไปพร้อมกัน

อ้าวสนุกคุณ

ด ได้ ยินดัง

สุดยอด แล้วนี่ดูสิบรรยากาศเนี่ยนะ

นับแสนเลยนะคุณผู้ชมใช่ค่ะ

มีคนมาร่วมเล่นคลื่นมนุษย์

แล้วดูสิบรรยากาศชาวไทยชาวต่างชาติ

นักท่องเที่ยวยกมือถือมาถ่ายคลิป
มาถ่ายภาพเอาไว้คึกคักมาก

เห็นว่าน่าจะเป็นมีเงินไหลเวียน

สามร้อยล้านบาทเลยนะคะ ต่อวันนะ
ต่อวันในช่วงเทศกาลสงกรานนะ

ถนนลอดช่องนี่ที่นี่ก็คึกคักนะคุณนะ

สำหรับช่วงร้อนแบบนี้ก็กินลอดช่องกะทิไปก่อน

มีการเต้นโคเวอร์แดนซ์ของเยาวชนวัยรุ่นทั้งหลายแหล่นะฮะ
แต่ไปสะดุดตาที่คุณ แม่คุณยายเสื้อคอกระเช้า อุ๊ย อุ๊ย
โอ้โห สุดนะ
ใช่ สุดเหมือนกันนะฮะ
เป็นด่านหน้าเต้นอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย

นี่แสดงว่าคุณป้าคุณยายนี่ยังแข็งแรงนะ

ส่วนตำรวจก็ถูกปะแป้งขาวเลยนะ ใช่ค่ะ
พาไปดูที่เมืองเก่าอายุทยากันหน่อยละกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะที่คึกคักมาก

ตรงถนนอูทองใต้สะพานนเรศวรยาวไปจนถึงแยกวัดประสาทนะคะ
ระยะทางเนี่ยสองโลประมาณนะนะบรรยากาศเนี่ยก็เต็มไปด้วยผู้คนเดินสาดน้ำ
รถกระบะบรรทุกถังน้ำมาเข้ามาตรงเส้นนี้ไม่ขาดสายเหมือนกันคุณดูสิ
คือช่วงเย็นเขาจะเปิดเพลงใช่ไหมโอ้โหแล้วอารมณ์ก็จะมาค่ะ
สาดน้ำปะแป้งกันริมสองฝั่งถนนแล้วก็จะมีร้านที่เขามาขายของอะ
มาขายของขายซองกันน้ำขายแว่นกันน้ำ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คอยดูแลแบบใกล้ชิดเลยดูภาพมุมสูงเห็นไหมคะ
คนมาร่วมกิจกรรมเยอะมากจริงเลยนะคะ
ใช่นะครับเราพาไปอีกเมืองเก่าครับก็คือสุโขทัยคุณผู้ชม
สุโขทัยนะเขามีการเปิดงานประเพณีสงกราน
ก็คือชื่อว่าสงกรานเสื้อลายดอกถนนเข้าตอกสุโขทัย
คล้องกันเลยนะดังนั้นทุกคนคุณดูสิเสื้อลายดอกกันให้พลึบเลย
เราสองคนก็ไปร่วมงานที่สุโขทัยได้นะใส่เสื้อ ลายดอกแบบนี้นะครับ ค่ะ
แล้วบางคนใส่เสื้อลายดอกกับจงกระเบน
บางคนใส่เสื้อลายดอกกับกางเกงขาสั้นบ้างเกงธรรมดาบ้างนะฮะ
ก็คึกคักแล้วก็เป็นสีสันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ส่วนนี้เมื่อกี้ผู้ว่านะก็สนุกสนานด้วยนะฮะ
ว่าสุชาติธีคสุกนะส่วนบนเวทีเขามีหลายเวทีคุณ
ร้องรำทำเพลงทั้งมีเพลงเก่าทั้งมีเพลงใหม่เอาใจทุกวัยนะครับ
ใช่ค่ะนี่คุณคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นปีใหม่
เราก็อยากได้สิ่งดีเข้ามาถูกไหม
อะไรที่ไม่เป็นมงคลเราก็อยากให้ออกไป
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปดูที่สิงห์บุรีหน่อยละกันค่ะ
วัดห้วยเจริญศุกร์อยู่ที่อำเภอบางรจันทร์
เขามีพิธีเดี๋ยวจะให้ดูพิธีนี้
เป็นการสวดมนต์ปลุกเสกน้ำโดยพระเกจิเก้ารูป
แล้วก็มีอีกพิธีนึงนะสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
เสริมวาสนาบารมีประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวัน
นี่วิธีการคือในในพิธีที่ เขามีการ ทำเนี่ยนะ คุณ เห็นนี่ไหม

เขาเรียก หุ่น หุ่นพยนต์หรือว่าหุ่นฟาง หุ่น พยนต์ ครับ
เอาสายสินไปมัดกับหุ่นพยนต์หรือว่าหุ่นฟาง

ว่าหลังจากที่ตอนแรกสายสินจะอยู่ที่หัวเราใช่ไหม

เอาสายสินจากหัวเราไปไว้ที่หุ่น
แล้วก็เชื่อว่าสิ่งไม่ดีจะไปอยู่ที่สายสิน

ต้องเอาให้พ้นตัวโดยการที่เผาหุ่นพยนต์หรือว่าหุ่นฟางนี้เลยค่ะ

ไฟเผาหุ่นพยนต์ตัวนี้ให้มอดไหม้ไป

แล้วก็ให้เราพร้อมรับสิ่งดีสิ่งใหม่ที่จะเข้ามานะคะ

คุณผู้ชมไปอีกที่หนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดนะ
ที่นี่เขามีกิจกรรมนะคุณนะ
กิจกรรมทั้งประเพณีรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่

กิจกรรมที่เขาแข่งกันคืออะไรฮะไปดูกันฮะ
แล้วคุณดูพระที่อยู่ข้างหลัง
พระที่อยู่ข้างหลังต้องดูการประกวดหัวเราะคุณ

แข่งขันหัวเราะคุณอริยาหัวเราะตามนี้
คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าหัวเราะเนี่ย

และนี่ก็ทำให้ผู้สูงอายุมีความสุขไปตาม
แค่เห็นรอยยิ้มของคุณยายคุณตา

โอ้โหดูแต่ละท่านยิ้มตาปิดเลยนะคะ

เดี๋ยวพาไปดูหน่อยบ้านคุณสืบสกุล

แล้วบรรยากาศเนี่ยถนนคูเมืองรอบเมืองเชียงใหม่

ดูสิมาสาดน้ำตามคู่เมือง
รถกระบะต้องมีถังน้ำต้องมาค่ะ

เรื่องเกี่ยวกับพวกคุณภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง

เวลาที่มาเล่นน้ำแบบนี้นะคะนักข่าวของเราเนี่ย
คุยกับพ่อค้าแม่ค้าริมถนนท่าแพ้เขาบอกว่าปีนี้
นักท่องเที่ยวคึกคักไม่ได้เล่นสงกรานกันมาสามปีแล้ว
สิ่งที่ขายดีคืออะไรก็คือเสื้อลายดอกสีสันสดใสเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมปืนฉีดน้ำอุปกรณ์เล่น
น้ำคือนักท่องเที่ยวเขาสามารถใช้น้ำในคูเมืองมาเล่นได้ แล้วกระบะเนี่ยอือฮึ
เข้ามาเติมน้ำเล่นน้ำในคู่เมืองก็ทำให้รถติด ครับ
ก็เข้าใจแหละแหมนานทีปีหนแบบนี้ ใช่ แต่มันมากนะ เขาบอกว่าถ้ามาเล่นรอบคูเมืองนะฮะ
แต่ก่อนผมไปเล่นนะคุณนะ ไม่ทันได้ไปสาดใครเขาหรอก อืม ค่ะ
สาดสาดสาดสาดเนี่ยเพราะว่าน้ำจากคูเมืองมาเต็มเลยฮะ
โอ้แล้วก็ดิฉันดูค่าฝุ่นล่าสุดนะคุณผู้ชมตอนสิบโมงอะ
เชียงใหม่ค่าฝุ่นอยู่ที่ร้อยเก้าห้าก็ถือว่าก็ยังสูงแหละ
ริงนะ นะฮะคุณผู้ชมส่วนถ้าทางความเชื่อ
วันนี้ถือว่าเป็นวันเนานะคุณ ค่ะ

วันเน่าเนี่ยคือห้ามพูดอะไรสิ่งที่ไม่ดี